กุมภาพันธ์หลายคนบอกว่าวันสำคัญที่รอคอยก็คงจะเป็นวันวาเลนไทน์
อีกไม่กี่วันแล้วนะฟังดีไอ้พวกไอ้เต้าคนโสดทั้งหลาย
เตรียมใจรับความหวานในโซเชียลกันได้เลย
ส่วนสาวปรางกัณรันเนี่ยบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เธอโสด
ก่อนหน้านี้มีความรักไม่โสดมาก็หลายปี
ถามว่าปรางชินหรือยังกับสเตตัสนี้
น้องบอกว่ายังไม่ค่อยชินค่ะพี่
แล้วก็เช็คตารางตัวเองเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะ
สิบสี่กุมภาพันธ์ปรางไปไหนอะ
นก็ไม่มีเออ
และความน่าเอ็นดูของน้องปรางนี่นะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังวาเลนไทยเนี่ยปรางมีแพลนจะบินไปร่วมทริปฮันนีมูลกับเพื่อนของเธอที่ฝรั่งเศส
ยื่นโปรไฟล์ให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วว่าเธอหวานกันได้เต็มที่กับสามีเธอได้เลยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนถ่ายรูปให้เอง
ส่วนความรักครั้งใหม่นะคะปรางบอกว่ายืนยันนะว่าอยากให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้จักเธอจากตัวตนจริงๆไม่ใช่จากฐานะนักแสดงนะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตอนนี้แบบใจดีมีคนดีแนะนำมาให้ปรางหรือว่าส่งโปรไฟล์มาปรางบอกว่าแบบนี้ยังไม่ค่อยชอบ
อยากจะเป็นแบบว่าไปรู้จักด้วยตัวเองมากกว่าเราก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้แล้วถ้าคนจะมาจีบน้องปรางเนี่ยจะไปรู้จักไปเจอปรางได้ที่ไหน
เดี๋ยวไปฟังคำสัมภาษณ์ของเธอดีนะคะงานนี้ใครอยากจีบปรางฟังดีมีคำตอบค่ะ
หนูไม่ชอบให้ใครแบบมาแนะนำแบบตรงๆเลยอยากให้มันมีแบบให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวเราก็อยู่บ้านเดี๋ยวกองถ่าย อาจจะต้องเราสมัครไปเป็นช่างไฟ
ช่างไฟของเรานี่ยืนยืนตรงกันหมดแล้วนะ ทำไมนะเขาบอกอะไรนะ
เขาชอบช่างภาพเหรอ เออเขาชอบช่างไฟช่างภาพอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะเขาไม่เจอใครไง
ก็ดูมีสตอรี่ดีนะคะต่ออีกที่ประเด็นนึงที่กลายเป็นไวรัลเลยค่ะ
ยาวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่
คลิปนี้เป็นคลิปไวรัลที่น้องปรางตั้งชื่อให้เสร็จสับเลยว่าหน้าสดไม่ตกใจ
เธอก็บอกว่าตอนแรกที่คิดคำก็แอบกลัวว่าแบบคนจะหมั่นไส้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็ไปในแถวทางที่แบบว่าเออเอ็นดูน้องบอกว่าน่ารักดีน้องก็โล่งใจนะ
แต่ยังบอกเลยว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ปรางบอกว่าทำให้ใช้ชีวิตยากมากเลยพี่
อาจจะเป็นเรื่องอะไรคนสวยเขาก็มีปัญหาชีวิตเหมือนกันไปฟังค่ะ
วาเลนไทน์ก็ยังหน้าสดไม่ตกใจเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆวาเลนไทน์ปีนี้น้องปรางยังไม่มีงานนะยังคิวว่างอยู่แต่ก็ไม่แน่ได้เดี๋ยว
พอถึงใกล้วันอาจจะมีงานมาเสิร์ฟก็ได้ รอฟังคอนเซปต์วันวาเลนไทน์แล้วกันตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปจี้เขา น้องบอก ค่ะ
ว่าวาเลนไทน์เหรอพี่เอาไงดีหนูคิดไม่ทันเดี๋ยวรออีกสักสองสามวันใกล้ๆก่อนแล้วกัน feel ให้ feel มาก่อน แค่รักษาหน้าสดน้องก็กดดันจะแย่แล้วใจเย็นนะ คุณผู้ชม